ส่วนที่วัดบ้านไร่เองก็มีการเตรียมการเตรียมความพร้อม
เช่นเดียวกันนะคะมีการเชิญช่างแทงหยวกฝีมือดีค่ะ
ให้มาร่วมกันแทงหยวกเพื่อประกอบจิตกาธานด้วย
พระเกียรติและนายธนากรชาวกล้าจากโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย
นี่คือช่างแทงหยวกฝีมือดีนะคะที่วัดบ้านไร่เนี่ยนิมนต์
แล้วก็เชิญมาแทงหยวกประกอบจิตกาธานที่เมนลอยทรงไทยเก้ายอด
ก่อนจะมีการประกอบพิธีชาปนกิจหุ่นขี้พึ่งสรีระจำลองหลวงพ่อคูณในวันนี้
โดยช่างแทงหยวกก็จะเริ่มจากการไหว้ครูรำลึกถึงครูบาอาจารย์ด้วยธูปเทียน ดอกไม้ สุรา ผ้าขาวม้า และเงินค่าครู หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ
จากนั้นก็เริ่มแทงหยวกโดยใช้หยวกกล้วยตานีสาวซึ่งก็คือกล้วยที่ยังไม่ได้ออกปลีนะคะ
เป็นกล้วยอ่อนที่จะแทงฉลุลายได้ง่าย
แล้วก็เริ่มแทงหยวกกันไปตั้งแต่หกโมงเย็นไปแล้วเสร็จเนี่ยสี่ทุ่มค่ะ
ก็จะได้เป็นลวดลายสวยงามแบบนี้นะคะ
จากนั้นก็เริ่มนำหยวก สามสิบสาม ชั้นไปประกอบจิตกาธานกับโครงไม้
แล้วก็ลงแก้วหุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อคูณในเวลาห้าทุ่ม

ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยสวยงามแบบนี้ค่ะ